คือเธอเนี่ยบอกว่าเธอคบกับผู้ชายคนนี้มาสักพักแล้วนะ
จนกระทั่งเอกใจอะไรสักอย่างไม่รู้
จ้างสายลับจับบ้านเล็กสืบ อ่า
สืบดูเฮ้ยผู้ชายคนนี้คบใครอยู่หรือเปล่า
มารู้ทีหลังครับว่าผู้ชายเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วด้วย
เธอเลยจะตามไปจะไปถามเอาความให้รู้เรื่อง
ไปถึงไม่ถึงตัวผู้ชายครับโดนรอปภทำร้ายก่อนฮะ
ตรงนี้มึงไม่ต้องมายืน ทำไมอะ มันอุบาทไง ทำไมอะกูจะยืน
โคตรน่ารังเกียจเลย ทุเรศมากเลย อย่าโยนนะอย่าโยน อะรอ
กูให้ตำรวจมาแล้วไงอย่าได้ อย่าได้ อย่าได้ อย่า ได้ แล้วมึงก็นั่งอยู่ แล้วมึงก็นั่งอยู่เนี่ย มึงเข้ามาทำลายข้าวของบ้านเขามึง มึงอยากจะมึงอยากจะรู้เปล่ากูไม่เคยทำอะไร ไม่ ทำไม มันของ กูไง จะเรียกมัน
ที่คุณผู้ชมเห็นมุมถ่ายแบบนี้ก็คือ
ผู้หญิงเนี่ยเขาโดนกระชากลงไปที่พื้นนะ

รอปภหมู่บ้านคนนี้ มายืนโอ้โหกางขาแล้วเหมือนแอ่นเป้าใส่อะ เออ ครับ อ่า
แล้วก็บอกว่าท่าทีเหมือนจะคุกคามเธอด้วย
เห็นเธอบอกอันนี้เธอบอกนะบอกว่ามีการชูนิ้วกลางใส่ด้วย

ครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายคลิปไว้ความยาวประมาณสักนาทีหนึ่ง
ส่งไปให้กับเพจสายไหมต้องรอดครับ อ่า
เธอเนี่ยอายุสามสิบเก้าปีแล้วเธอจะไปตามหาสามี

จะไปหาที่บ้านแต่โดนรอปภหมู่บ้านขัดขวางไว้

ก็เลยไม่ยอมให้เข้าไปไม่ยอมให้ไปเจอเจ้าของบ้าน
แล้วเธอก็อ้างว่ารอปภเนี่ยพูดจาหยาบหยาบคายใส่ด้วยฮะ
ก็เลยต้องฟ้องกับเพจสายไหมต้องรอดเลย
สายไหมต้องรอดเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้กับข้อความว่า
ไปตามหาสามีที่บ้านกลับถูกรอปภหมู่บ้านดังย่านรังสิต
ดักทำร้ายร่างกายฉุดกระชากลากตัวออกจากหมู่บ้าน

เผยว่าก่อนจะถูกทำร้ายเธอเคยจ้างสายลับจับบ้านเล็กไปสืบเรื่องสามี
มารู้ความจริงทีหลังว่าสามีมีครอบครัวอยู่แล้ว
แต่พอจะพูดคุยก็โดนบ่ายเบียงเลยต้องเดินมาหาที่บ้านด้วยตัวเอง
แต่โดนรอปภสุดโหดให้ของลับกระชากลากออกจากหมู่บ้าน
ส่วนทางขวาคือรอยแผลของเธอที่เธอบอกว่า
ได้รับบาดเจ็บจากการโดนรอปภคนนี้ทำร้ายครับ

คือเรื่องนี้เราก็รายงานอย่างเป็นกลางแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ
คุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับคนก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด

มาพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้

หากพบว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายจริงเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความต่อไปด้วยนะครับ อืม
เรื่องนี้มันต้องมองทั้งสองฝั่งจริงๆอะ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูนะว่าข้อมูลฝั่งผู้ชายคนนั้นจะออกมาว่ายังไง
หรือฝั่งผู้ชายเขาจะมีหลักฐานอะไรมามายืนยันหรือเปล่า
แล้วก็ฝั่งของรอปภหมู่บ้านเองเนี่ย
อาจจะต้องดูว่าการกระทำของเขามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
กับการมายืนแบบนี้นะแล้วก็เหมือนมีท่าทีที่ กระชากตัวผู้หญิงลงไปด้วยนะ
ดิฉันว่าตอนนี้สิ่งที่เราดูเราดูแค่มุมเดียวฝั่งเดียวเสี้ยวเดียว
เราไม่รู้เลยนะว่ารอปภได้รับคำสั่งอะไรมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ฝั่งผู้ชายด้วย ผู้ชายที่เป็นลูกบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้อ่า ค่ะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้าว่าเรื่องนี้มันจะพลิกหรือเปล่าหรือยังไง